ตลอดตลาด
จ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาด
วันนี้นะคะจะพาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกัน
วันนี้พาไปดูราคาของปลากันก่อนเลยจ้า
ไปกันที่ปลานินเลยนะคะปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบห้าบาทนะคะ
ปลาทูนึ่งนะคะเข่งละแปดสิบบาท
ปลาสลิดนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนปลาช่อนเลี้ยงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
ไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ราคาหมูเนื้อแดงค่อนข้างสูงนิดนึงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองจ้า
ราคาสินค้ายังคงที่อยู่ในวันนี้นะคุณผู้ชม
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันว่า
ราคาสินค้าจะมีการปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่านะจ๊ะ